พาคุณผู้ชมไปดูชีวิตดีที่ลงหลุม

เดี๋ยวถ้ากรุงเทพมหานครมันเป็นชีวิตดีที่ลงตัวเป็นคำขวัญ

วัดพระแก้วเลยใจกลางกรุงเทพเลย

อันนี้ภาพจริงไม่ได้มีการตัดต่อใด
แล้วข้างวัดพระแก้วคุณเห็นไหม

บอกก่อนนะคะต้นทางของเรื่องเนี่ยจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
นำมาโพสต์ไว้ระบุข้อความบอก
กรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัว
กรุงเทพชีวิตดีที่ลงหลุมเอ้ย
ตัว Black Hole เอช อาร์ วี สีขาวโคตรสวยพังยับนี่เห็นไหมฮะ ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
หลุมดังกล่าวเนี่ยมันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริง
แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร
ลุมนี้มีไซส์รูปภัณฑ์สันธารยังไง
ความกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สอง เมตร ลึกประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่โยธาเขตพระนครนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องเอาเครื่องจักรเนี่ย
มาซ่อมแซมตั้งแต่สักประมาณช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็เพื่อให้เปิดการจราจรตามปกติได้
เพราะรู้ว่าเดี๋ยววันนี้ต้องมีคนใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นโดยเฉพาะแถวนั้นเนี่ย
ไปแถวกระทรวงกลาโหมด้วยใช่ไหมคะ ด้านนายสุรเดชอำนวยสารผู้อำนวยการเขตพระนครบอกว่า
สาเหตุเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดจากปลายเดือนที่แล้วคือมีหน่วยงานรัฐเข้ามาบำรุงรักษาสายไฟภายในท่อใต้ดิน
ซึ่งภายในบริเวณจุดที่เข้าดำเนินการเนี่ยเกิดช่องว่างก็เลยทำให้น้ำรั่วไหลกัดซ้อ
จนกระทั่งถนนสุดตัวเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตราย
มีเพียงแต่รถคันหนึ่งค่ะที่ขับมาแล้วก็ตกหลุมได้รับความเสียหายนะคะ
โดยงานรัฐดังกล่าวก็บอกว่ายินดีที่จะรับผิดชอบให้ทั้งหมด
ขณะเดียวกันก็ได้มีการตรวจสอบพื้นที่แนวการก่อสร้างของหน่วยงานรัฐ
หน่วยนี้ตลอดเส้นทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
เบื้องต้นไม่พบลักษณะเดียวกันในจุดอื่นคือประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ
คือชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เอาไปล้อนะเขาไปขุดคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ยี่สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้วปี หกสาม
ตอนที่ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีท่านบอกว่า โอ้ท่านไปมาหลายสิบประเทศแล้ว
ประเทศไทยเนี่ยถนนดีที่สุดก็เลยเอาคำพูดของนายกโค้ดมา
แล้วก็มาชนกับภาพนี้นะคะ
คือคือถนนมันมันพังได้นะครับแต่บริเวณรอบนี้

ขอให้ระมัดระวังหน่อยตรวจสอบบ่อยหน่อย
เพราะว่าถนนบ้านเราเนี่ยฝาท่อมันเยอะ แล้วฝาท่อมันชอบอยู่กลางถนน ใช่
แล้ววันก่อนในกรุงเทพก็มีฝาท่อดีดใช่ไหมคะ
ตรงหมอชิดเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
แหละค่ะชีวิตดีที่ลงหลุม